น้องแจ๊คเชอรี่น้องพลอยมีตั้งมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกัน
หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องฝันก็ยังดี
นี่จะบอกเลยว่าร้องเพลงมาแบบนี้เปิดฟลอร์อีกแล้ว
บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะเพลงเมื่อสักครู่คุณลำไย
เปลี่ยนแปลงเนื้อนิดนึงยี่สิบปีมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มาคราวนี้ comeback แล้วจ้ะแม่ พี่ลูกนกสุภาพรกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
รวยทิพย์ มันนี่มันนี่มาสิมัน

โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

รีสักมือ ต่อช้อปปิ้ง

หัวยันสะดือต่อร้านเพ

ก็รวยนี่จ้าก็รวยนี่จ้าก็ตังเยอะ

เรื่องจิ๊บจิ๊บก็รวยนี่

รวยทิพย์ต้องมโนวัน

ธุรกิจใหญ่โต แต่

มันมีที่มาที่ไปก็คือบอสบอสอุ้มนะคะ

เขาก็เลยบอกพี่นกต้องสวยต้องรวยต้องเป็นนิวนกต้องทุกอย่างใหม่หมดเลย

ค่ะ คิดเองทำเองทุกอย่าง มา
บอสคิดคอนเซ็ปต์เองให้นักแต่งเพลงไปเขียนเองอะไรเองทำหมดเลย

แล้วคือบอกเลยว่ากลับมานานทียี่สิบปีเพลงก็มีโยกย้ายด้วย
แม่เคาะสนิมยากไหมคะ
มีสนิมเกาะตามแข้งตามขา

และอีกอย่างหนึ่งคือเราคิดไปฝันว่าเฮ้ยเราอยากร้องเพลงแบบแดนแต่เราคงเราร้องไม่ได้
แต่พอเขาทำเพลงนี้มาทุกอย่างการทำเพลงอันนี้แค่เดือนเดียว
แค่เดือนเดียวแต่งเพลงทำดนตรีถ่ายมิวสิกเดือนเดียว
คือทุกอย่างรวบรัดตัดตอนหมดเลย ต้องไปเรียนเต้น
ได้นะ ไม่ได้แบบ เอ็ม วี ได้ ขนาดนี้ได้ยังไง ม่วน แค่นี้ แล้วตอนถ่าย เอ็ม วี จะบอกให้ไม่สบายมาก
เลยแต่ก็แต่เรานะด้วย

แต่เห็นไหมคะคุณผู้ชมสองสาวด้วย
ยังไงคะ พี่ลูกนกหุ่นหุ่นเปรี้ยปังกระมังหม้อหายมาก
เคล็ดลับยังไงบ้างคะมันดูเสียขึ้นเนี่ยนะคะ
คือบอสบอกว่าบอสเขามีโรงยิมอยู่แล้วใช่ไหม

เล่นท่าอะไรเป็นพิเศษไหมคะ

ไปไปไปข้างหลัง เลิศมาก
ที่ห้วยขวาง เออ

เขาบอกไงเออพอเราทำงานเสร็จแล้วเราต้องไปสายมู

ใช่พอดีไปเจอไปเจอพี่พี่เขา
แล้วพี่เขาก็บอกว่ารู้ไหมว่ารวยทิพย์นี่มาจากอะไร

ถ้าเป็นภาษาเทพหรืออะไรเขาบอกอิ่มทิพย์
รวยทิพย์อะไรอย่างนี้เป็นเป็น

แล้วอย่างนี้คิวงานล่ะพี่ลูกนกยังไง
พอเพลงมันสนุกสนานขนาดนี้คนจ้างงานเยอะไหมคะ

ตอนนี้เรายังรับเจ้าภาพงานอยู่นะคะ
ยังรับอยู่ใช่ไหมคะ เออ เดี๋ยวนะ เจ้าภาพก็รับ
เพลงอะรวยทิพย์ไม่ต้องจ้างทิพย์นะจ้างจริงๆได้ ได้เออ ด้วย ตอนนี้

เพราะเราเพิ่งปล่อยเพลงไปยังไม่ถึงสิบห้าวันเลยนะ

แล้วอย่างนี้งานเพลงมาแล้ว

นั้นเรือนขวัญไปสัมภาษณ์อยู่ยังขายอยู่ไหมแม่
ขายสิไม่ขายได้ยังไง

พูดพูดน้ำพริกอะไร

พริกเอ้ยมีน้ำพริกตาแดงแล้วก็
อย่าอย่าเร่งสิ ไม่มีใครเร่งแม่เลย ไม่ ไม่มีใครเร่งแม่เลย น้ำพริกบ้านคุณลำไยนี่ไงติดต่อยังไง
เห็นไหมใครอยากได้นะ บอกเลยโทรมา เดี๋ยวเราทำให้
นอกจากน้ำพริกฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากซิงเกิลรวยทิพย์แล้วกันนะคะ
แล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะเราจะมีผลงานติดให้ทุกคนได้ติดตามกัน

นะคะแล้วก็วันนี้เนาะเดี๋ยวเราลาไปกันเนอะ
ลากันไปกับเพลงของพี่ลูกนกก่อนหมายถึงเบรกนี้นะ
เบรกนี้นะกับเพลงที่มีชื่อว่ารวยทิพย์ลูกนกสุภาพรค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูก ขอบคุณนะคะ จิ๊บจิ๊บก็รวยนี่เจ้าก็รวยนี่เจ้าอย่าอิจฉากันแต่